คุณผู้ชมฮะเวลาขับรถเวลาขากลับ ค่ะ
ผมจะต้องผ่านแถวแยกอสมท แล้วก็เข้าไปสู่เส้นเพชรบุรี อ่า

เอาทั้งสายเลย ร้านอาหาร รถเยอะ ร้านอาหารก็เยอะด้วยทีนี้มันจะมีแยกไฟแดงหนึ่ง
ซึ่งถ้าใครฝ่าไฟแดงไม่ได้เลยนะตรงนั้นมีป้อมตำรวจอยู่
ตำรวจจะโผล่มาเลยแล้วโบกให้จอดเข้าซ้ายเลย
แสดงว่ามีการกระทำผิดกฎหมาย มันก็จะมีนะบางคันขัดขืนพุ่งไปเลย อ่าใช่
แล้วนี่ครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์บ้าง
เป็นมอเตอร์ไซค์แต่ไม่ใช่ตรงแถวพระรามเก้านะ
มอเตอร์ไซคันนี้เหมือนจะโดนตำรวจเรียกฮะ
เขาขัดขืนด้วยการทำยังไงรู้ไหม ทำไง

เป็นการโต้เถียงระหว่างเจ้าของมอเตอร์ไซค์กับตำรวจ

เอาแล้วเอาแล้วยื้อกันแล้วเว้

ไม่ให้ตรวจค้นมอเตอร์ไซค์ครับอ่า
และที่วงนั่นคือไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไง
ตำรวจเขาเห็นเขาก็ต้องโบกสิคุณผู้ชม
แล้วบอกว่าเนี่ยเจ้าของมอเตอร์ไซค์คนนี้ไม่ยอมให้ตำรวจเขาตรวจ
สักพักหนึ่งมีผู้ชายแต่งกายครึ่งท่อนคล้ายตำรวจนะขับรถเข้ามา
ชายคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่ไงมาแล้ว
เหมือนชุดตำรวจครึ่งท่อนแล้วลงมาเจรจาพูดอะไรสักอย่างไม่รู้
คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยอะยอมก็ได้
เข็นมอเตอร์ไซค์ออกไปครับก็ขึ้นไปจอดบนฟุตปาด
แล้วก็ตำรวจคนเดิมนะเข้าไปตรวจค้นต่อก็ยังไม่ยอมอีกนะ
แม่ดื้อจังเลยยังผลักอกตำรวจต่อครับ
สุดท้ายก็เลยคุมตัวเขาไปโรงพักเนี่ยดันตัวตำรวจออกไป
ชาวเน็ตส่วนใหญ่มองว่าก็ผู้ชายคนนี้เขาทำผิดกฎหมายชัดเจน
คือไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไงแล้วก็ยังขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานด้วย
ดีไม่ดีอาจจะมีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่าถึงไม่ได้ยอมให้ตรวจค้นครับ
ตรงนี้คือแยกไฟแดงกลางเมืองนครราชศรีมาเมื่อเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าวันอังคารที่ผ่านมาครับ
พันตำรวจเอกประสิทธิ์เปรมกมลครับผู้กำกับสภ.เมืองนครราชสีมาก็บอกว่า
ตำรวจที่เห็นในคลิปนี้นะคุณผู้ชม คือดาบตำรวจธนพลเป็นผู้บังคับหมู่จราจรสภ.เมืองนครราชสีมา
ท่านก็ทำตามหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เพราะว่าในพื้นที่เนี่ยมันมีเหตุลักรถบ่อยครั้งครับ
แต่ผู้ชายคนนี้เจ้าของมอเตอร์ไซค์มาขัดขืนแบบนี้ดันตัวตำรวจออกไป
แล้วก็ผลักอกด้วยก็เลยมีการนำตัวเข้ามาโรงพักและแจ้งข้อหาขับรถ
โดยไม่พกใบขับขี่อ้าวนี่โดนอีกข้อหาหนึ่ง
แล้วก็ไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบเหตุด้วย
โอ้โหไม่มีพรบไม่มีคู่มือเล่มทะเบียนรถด้วย
ขับรถโดยไม่มีอุปกรณ์ส่วนควบแล้วก็
เนื่องจากพบว่าอะไรรู้ไหมผู้ชายคนนั้นมีอาการจิตเวชครับ